ท้ายข่าวต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ
บ้านเรามีพายุฤดูร้อนที่จีนก็มีพายุเหมือนกันเป็นพายุหมุน
แต่อันนี้น่ากลัวจริงเพราะว่าเป็นพายุหมุนที่ค่อนข้างแรง
และที่สำคัญพัดร่างของเด็กนักเรียนลอยขึ้นฟ้าเลยนะคะคุณผู้ชม

นี่เป็นพายุหมุนนะคะเป็นการรายงานของสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมค่อยดูภาพตามไปด้วยนะคะ
พายุหมุนนี้เนี่ยสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ความเอ่อ
ผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณโรงเรียนประถมหยวนกวนมณฑลกานซู
พัดมาด้วยกันสามลูกค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงกิจกรรมกีฬาสีโรงเรียนพอดีเลย

คุณผู้ชมที่เห็นวงสีแดงนั่นคือเด็กนักเรียนที่ลอยขึ้นไปตามแรงลมนะคะ
เลยเพื่อนเนี่ยจากจะหนีจะหนีทุกคนก็ตกใจกันว่า

พยายามที่จะจับตัวเพื่อนคนที่ลอยขึ้นไปเนี่ย

แต่ว่าลอยขึ้นไปได้สักพักเดียว

ร่างของเด็กคนนี้ก็ตกลงมากระแทกพื้นดิน

แล้วก็ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ